เทศกาลนี้หน่อยค่ะกินเจคึกคักเทพเจ้าประทับม้าทรง
เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้พาไปดูหลายพิกัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
พาไปดูที่ภูเก็ตก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะเจ้ากระทรวงสาธารณสุขเสียหนู
เสียหนูไปเป็นประธานในพิธียกเสาโกเต้ง
ก็เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการถือศีลกินผักนั่นเองค่ะ
นี่เลยที่ลานพิธีเป็นพิธีกรรมสารเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้ง
เนี่ยนะคะที่อำเภอเมืองภูเก็ตนี่แหละค่ะ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อย่างนายอนุทินเป็นประธานในพิธียกเสาโกเต้ง
ซึ่งเสาโกเต้งหรือว่าเสาตะเกียงเทวดาทั้งเก้าเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีการถือศีลกินผักประจำปีนี้
ก็นับตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ยี่สิบหก กันยาไปจนถึง สี่ ตุลาคม เก้า วัน เก้า คืน
แล้วปีนี้นะคุณผู้ชมถือว่าเป็นปีแรกที่จัดเต็มรูปแบบห่างหายไปเท่าไหร่อะ
ปีกว่าเพราะว่าช่วงโควิดแพร่ระบาดก็ไม่ได้มีพิธีกรรมแบบนี้
ขณะที่สารเจ้าต่างๆทั่วภูเก็ตเลยนะคะ
ก็มีการประกอบพิธียกเสาโกเต้งเหมือนกัน
อย่างสารเจ้าบางเหนียวสารเจ้าสามกองสารเจ้ากระทู้
ส่วนพิธีอิ้วเก้งหรือว่าการแห่พระรอบเมืองเนี่ย
จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด วันพรุ่งนี้จะเริ่ม
โดยสารเจ้าจ้อสู่ก้งนาคาหรือว่าสารเจ้าหุ่นจงอาม
ก็จะมีการประกอบพิธีแห่พระรอบเมืองเป็นศาลเจ้าแรกเลยนะคะ
จากภูเก็ตไปดูพังงากันบ้างคุณผู้ชมฮะ
สารเจ้าโคกลอยจงตานงวนโสยครับในอำเภอตะกัวทุ่งที่พังงา

ก็มีคนไทยเชื้อสายจีนหรือที่เรียกกันว่าช่ายอิ้ว
พากันนุ่งขาวห่มขาวมาร่วมพิธีกันเยอะเลยนี่ฮะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
คือเขาเชื่อกันว่าคนที่เข้าร่วมในพิธียกเสาโกเต้ง
จะเป็นผู้ที่ได้ร่วมพิธีถือศิลป์กินผักอย่างสมบูรณ์ครับ
คือมันจะเป็นพิธีที่เหมือนอันเชิญเทวดานะมาร่วมเจี๊ยฉายกัน

ไปที่สรรเจ้าเง็กเซียนห้องเต้สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
มีการอัญเชิญเทพเจ้าลงมาประทับร่างม้าทรง
ตามด้วยพิธีไหว้เทพยดาฟ้าดิน
และอันเชิญเทพเพื่อสะดอกเคราะห์ปัดรังควาน
ช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนรักษาโรคภัยไข้เจ็บ
บันดาลความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบอาชีพ
และสิริมงคลให้แก่ผู้ที่เคารพเลื่อมใส
สารเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้สัตหีบนะครับ
ยังเปิดโรงเจให้ประชาชนนะครับ

จนถึงสี่ตุลาคมเมื่อวานนี้เขาล้างท้องกันใช่ไหม

เรามาปิดท้ายกันหน่อยค่ะที่ขอนแก่น
ปิดท้ายกันที่โรงเจฮกเซียงตึ้ง

เสด็จลงมาประทับเพื่อให้ศีลให้พร
กับผู้ที่ปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจประจำปี
นี่ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็มีการจุดประทัดนะคะ
แล้วก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนในเขตจังหวัดขอนแก่น
ใส่ชุดขาวมาร่วมพิธีมาร่วมเทศกาลถือศิลป์กินเจด้วย
ไปคุยกับคุณป้าคุณป้าเบนจพรคงรุ่งโชค
เป็นโกเนียเจ้าอาวาสที่โรงเจฮกเสียงตึ้งเนี่ยนะคะ
บอกว่าปีนี้โรงเจจะประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับคนที่ถือศิลปกินเจวันละสองมื้อ
มีมื้อไหนบ้างมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นค่ะ
ก็จะมีกับข้าวมื้อละประมาณ สองถึงสาม อย่าง
หุงข้าวเยอะนะวันละสี่กระสอบ
ก็แจกให้ทุกคนมารับกลับไปไปทานที่บ้าน
ก็ได้บุญอิ่มสุขกันด้วยนะคะ
อยากให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีมาแชร์เมนูเจซะหน่อย
คือผมไม่ได้กินเจแต่ว่าชอบอาหารเจบางชนิดเหมือนกัน
ก็อร่อยดีเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปสำรวจว่ามีเมนูไหนบ้าง

แต่เขายังทนไหวเขายังขายราคาเดิมอยู่
ครับอย่างที่ตลาดสิริวัฒนาอำเภอเมืองเชียงใหม่
ร้านค้าแต่ละร้านคุณผู้ชมนี่ขึ้นทงเหลืองมาแบบนี้เลย
เปลี่ยนมาทำอาหารเจทุกเมนูเจกันทุกวันเลยครับ
ตลอดช่วงเทศกาลก็เอาใจกลุ่มลูกค้าที่ถือศิลป์กินเจ
น่าทานอันนี้อะไรหมี่ซั่วหรือเปล่าเนี่ย
มีหมี่ซั่วนะคุณผู้ชมมีโปรตีนเกษตรมีจับชาย

ไอ้ลาบเห็ดเจ อร่อยนะ เออลาบเห็ดเจ ใช่
แต่ถ้าหมี่ซั่วก็อาจจะรสชาติไม่จัดจ้านเท่าไหร่ในช่วงกินเจนะ ครับ
ทั้งวันครับมีคนมาเลือกซื้อกันเยอะเลย
อย่างเมื่อวานนี้คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยเริ่มล้างท้องกันแล้ว

ก่อนจะเข้าสู่เทศกาลกินเจอย่างเป็นทางการ
ก็คือวันนี้ ยี่สิบหก กันยาครับ
แม่ค้าร้านรัศมีอาหารไทยชื่อพี่ธันบุรีบอกว่า
วัตถุดิบทำอาหารเจเนี่ยมันขึ้นทุกอย่างเลยนะ
ทั้งโปรตีนเกษตรเอ่ยเส้นหมี่เอ่ยผักเอย
ราคาเฉลี่ยขึ้นประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่พี่เขาบอก
แต่ทางร้านเขารับไหวครับยังคงขายอาหารแบบราคาเจเจราคาเดิม
เริ่มต้นถุงละสี่สิบบาทโอ้ราคาดีจัง
เพราะไม่ต้องการจะซ้ำเติมลูกค้าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี

พาไปกินเตี๋ยวเจดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวเจคุณผู้ชมมาร้านนี้ ชามละสิบบาท
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ขายได้ยังไง โอ้โห
ไหนดูในถ้วยซิมีอะไรบ้าง
บอกพี่กัดก่อนอยู่ริมถนนตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรีนี่ฮะ

มีทั้งเตี๋ยวน้ำเจเตี๋ยวแห้งเจ เตี๋ยวต้มยำเจ เย็นตาโฟเจอันนี้ผมขอเลย ค่ะ อืม
อยากกินจริงอันนี้ไข่เจด้วยนะแล้วก็ราดหน้าเจครับ
ทุกเมนูเนี่ยสิบบาท แล้วก็มีชาดำเย็น มีกาแฟ มีน้ำดื่มคอยบริการลูกค้าด้วย โอ้ น่ากิน
พี่สมชายหรือว่าคุณต้นครับอายุสี่สิบเก้าปีเขาเป็นเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะเขาไม่ได้ขายเตี๋ยวหรอกเขาขายยำมาก่อน
ตอนยำนี้ยี่สิบบาท โอ้ตอนนี้มาขายเตี๋ยวนี้ขายถูกกว่าเดิมอีกนะ อ๋อ

เขาบอกว่าตอนขายยำเนี่ยเจอพิษโควิดเข้าไปก็ต้องหยุดขายครับ
แต่ทีนี้พอสถานการณ์คลี่คลายตัดสินใจเอาวะสู้อีกรอบนึง
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวสิบบาทผลตอบรับดีเกินคาดคุณผู้ชมฮะ
ในเจ็ดชั่วโมงขายไปสามร้อยชามเรียกว่าขายดีจนเก็บชามไม่ทันล้างไม่ทันเลย
ที่ผ่านมามีลูกค้าทำสถิติกินมากสุด ยี่สิบสาม ชามต่อคนนะพี่เบิร์ดหรือเปล่าเนี่ย
กินเยอะขนาดนี้ ใครที่ไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับแวะไปชิมกันได้ ครับ
ตอนนี้มีเตี๋ยวเจสิบบาทนะครับซึ่งหลังหมดช่วงเทศกาลกินเจเนี่ย
เดี๋ยวก็มาขายก๋วยเตี๋ยวธรรมดาต่อแต่ก็ราคาเดิมสิบบาทเหมือนเดิม
โดยร้านจะตั้งอยู่ริมถนนเส้นเดียวกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับ
เปิดแปดโมงครึ่งโอ้จบรายการข่าวแล้วพอดีแปด โมงครึ่งถึงบ่ายสามทุกวันนะครับ ฮะ
เปิดอ้าวโอ้โหพี่ขายเฉพาะวันพฤหัสวันเดียว
โอ้ ไม่พี่ขายน้อยอย่างนั้นแสดงว่าวันเดียวก็ ขายได้เยอะแล้วไง
ค่ะ เออ โอ้